ที่พิศนุโลกนี่แหละพาไปเที่ยวป่าหน้าฝนกันบ้าง
ที่นี่จะขึ้นภูหินร่องกล้า
เขามีอะไรสวยให้ได้ดูกันด้วยโดยเฉพาะต้นไม้ดอกไม้
เขาขึ้นอยู่ตามโขดหินแล้วก็แหม่บรรยากาศก็ดี
ธรรมชาติก็สวยงามแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยนะนักท่องเที่ยวเขาก็นิยมขึ้นไปบนอุทยานภูอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ไปสัมผัสความงามของป่าในช่วงฤดูฝนแบบนี้
แล้วก็มีความสวยงามที่บริเวณลานหินปุ่มผาชูทง
เวลาขึ้นไปแล้วดูสิคะเพลิดเพลินกับธรรมชาติค่ะ
พวกดอกไม้ป่าต่างที่ขึ้นตามโขดหินตามจุดท่องเที่ยวนี้

อย่างดอกเปาะภูดอกตาเหินไหว

ใบนี้ใช่ไหมเขาถือว่าเป็นแจ็คพอร์ตต้นไม้สุดเลิศเลยนะ
เพราะว่าอะไรมันขึ้นชื่อความสวยงามทั้งดอกแล้วก็ใบค่ะ
โดยเฉพาะเจ้าบิโกเนียนี่แหละที่ขึ้นอยู่ตามโขดหินระหว่างทางเดิน
ตามเส้นทางที่จะชมธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ก็ใบสีจะแสดสีแดงสลับเขียวแบบนี้
ดอกก็เป็นดอกเล็กสีชมพูแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

สีชมพูก็มีสีเหลืองก็มีสีอมแดงก็มี
พอมองแล้วมันชื่นตามันดูสบายใจ
โดยนายสว่างศรีตะวันหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าก็บอกนะคะ
บอกว่าช่วงนี้ประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ย
เป็นช่วงที่เหมาะกับการเที่ยวชมดอกไม้ใบไม้
เพราะว่าบิโกเนียก็กำลังบานแข่งกับใบที่มีสีสันสดใส
แล้วนักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยนะคะสามารถมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ
หินร่องกล้าได้ตลอดช่วงฤดูฝนแบบนี้เลย
ดูสิไปแล้วก็แบบไปสัมผัสวิว
โอ้โหครับ